คุณผู้ชมครับเรามาดูอีกข่าวใหญ่ซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่มอเตอร์เวย์
เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยซิ่งรถแข่งกันมอเตอร์เวย์สายเจ็ด
และปรากฏทำให้เกิดอุบัติเหตุนะฮะรถกระบะของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
หมุนคว้างเสียหลักไปชนกับขอบทางไฟลุกท่วมเลย
จนทำให้คนขับถูกไฟคลอกเสียชีวิต
เนี่ยคุณผู้ชมมีภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งคุณ
ซิ่งกันขนาดนี้นะฮะจนเมื่อกี้
เห็นไหมฮะว่ามีคันหนึ่งเสียหลัก

คันนั้นนะฮะเสียหลักนะฮะ
แล้วคันอื่นเขาก็เสียหลักตามกันไปด้วย
แต่ขับมาเร็วขนาดนี้นะครับ

เป็นกลุ่มบนถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ด

ฝั่งขาเข้าชนบุรีอำเภอศรีราชานะครับ
ปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยคือมันเสียหลักฮะเพราะหลบรถคันข้างหน้ารถคันข้างหน้าเขาขับปกติของ
เขาแหละแต่ว่ารถกระบะเนี่ยมาเร็วต้องหลบพอหลบเสร็จเสียหลักหมุนคว้างพุ่งชนราวกั้นริม

สีขาวทะเบียนผอพึ่งออ่าง
ชนอยู่กับขอบทางไฟลุกท่วม
อย่างรวดเร็วคนขับรถคือนายประเดิมชัยทรัพยา
ถูกไฟไหม้เสียชีวิตติดคาอยู่ในรถนะครับ
ส่วนผู้ที่นั่งโดยสารมาด้วยเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวออกมาได้ทัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ของวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
มีรถอยู่เลนเลนที่สองฝั่งนู้นนะครับ
แล้วทีนี้รถกระบะขับมาขับมาแล้วเขาเบียดขวา
เบียดขวาปุ๊บแล้วทีนี้มันไปชนกับรถคันขวา
และเสียอาการเขาก็เลยชนเข้าซ้าย

แล้วเขาคือเขาก็ชนเข้ากับรางกับ
Barrier หรือใช่ใช่เขาชนเข้า barrier แล้วทีนี้มามาเบียดรถคันคันที่เห็นข้างหน้าเนี่ย
เบียดไปทางขวา และคันนี้เขาก็เสียหลักชนเข้าทางขวา
คนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันเขาเห็นเหตุการณ์มาตลอดนะครับ
ว่ามีการขับแข่งกันมาจนเสียหลักแบบนี้นะฮะ

ตำรวจจะได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็ต้องเรียกตัวกลุ่มวัยรุ่น
ขับแข่งกันมาบนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดนี้นะครับ

เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยนะครับ